เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดห้วยขวางในกรุงเทพเลยนะคะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ
คนตัดถ่ายคลิป
โทรศัพท์ถ่ายคลิปไปสิเออ

นี่แหละค่ะ

ถนนไม่ได้แคบมากก็จริงแต่คนมันเยอะ

แล้วภาพเล่าเรื่องคุณผู้ชมดิฉันคงไม่ต้องบรรยายแล้วนะคะ
ว่ามันชนแล้วหนีเนี่ยลักษณะเป็นยังไงเนี่ยค่ะ

คุณตั้งใจจะลากมอเตอร์ไซคันนี้ไปถึงไหนเนี่ยไฟติดแล้วนั่น
ทุเรศทุรังมากเลยคนขับรถกระบะเป็นพยายาม

คือคนขับรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีดำ

คนขับรถกระบะก็ไม่ลองไม่ลงไปดูนะ
ซ้ำยังพยายามขับรถ

มอเตอร์ไซค์ก็ครูดไปกับท้องถนนเนี่ยนะ

ที่เขาเห็นเหตุการณ์ยกมือถือขึ้นมาเลยค่ะ

ส่งเสียงตะโกนบอกชาวบ้านช่วยกันจับช่วยกันจับช่วยกันจับ

จับคนขับรถกระบะได้แล้วนะคะ
แล้วชาวบ้านก็ลงโทษไป

แต่มูลเหตุก่อนหน้านี้เราไม่ทราบนะครับ

เดี๋ยวไปสอบถามตำรวจเพิ่มเติมให้นะคะ
น่าจะเป็นท้องที่ของสนสุธิศาลนะ